ค่ะไม่มีอืมพอไม่มีปั๊บอ้าวตัวอยู่ไหนอะ
ก็มีการไปสอบถามนะครับจากพระที่ดูแลทั้งสองคนนี้
เขาก็บอกว่าโอ๊ยที่ไม่ให้ไปเนี่ย

อันนี้ไปทุดงมันมีประเด็นอยู่ไงก็เลยไม่ต้องออกไปหรอกนะครับ
ส่วนตอนทำบุญนักข่าวก็สังเกตอีกนะครับ
เป็นการทำบุญใส่บาทพระสงฆ์เก้ารูปเนี่ยก็ไม่เห็นอีก
บอกปอกับโรเบิร์ตเนี่ยปฏิบัติธรรมอยู่อย่างเคร่งครัด
โซนปฏิบัติธรรมนะครับแต่ไม่ให้ออกไปบินทบาทนะครับ
พระผู้ดูแลนะครับบอกว่าจะได้มีสมาธิ

พระผู้ดูแลนะครับบอกอีกว่า
เมื่อวานนี้ปกับโรเบิร์ตนะนั่งสมาธิวิปัสนากรรมฐาน
ทำวัดแล้วก็กลับเข้าไปปฏิบัติธรรม
ทั้งคู่ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ยังคงปฏิบัติธรรมตามที่พระอาจารย์อุเทนกำหนดไว้
กินอาหารมื้อเดียวเดินจงกลมนั่งสมาธิ
แล้วก็ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นะครับ
เมื่อวานนี้มีการปล่อยปลาดุกด้วย ห้าสิบเจ็ด ตัว
ขณะนี้ก็ปกติไม่ได้เครียดอะไร
ยืนยันว่าจะปฏิบัติธรรมไปจนครบตามกำหนด

ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับปกับโรเบิร์ต
เขาต้องไปรายงานตัวตามนัดนะครับที่สพสวนพึ่งนะครับ
หลังจากสารอนุญาตให้ประกันตัว
แล้วก็ใช้วิธีการวิดีโอคอลนะครับ
รายงานตัวหลังจากครบกำหนดฝากขัง
อย่างไรก็ตามตำรวจจริงก็ไปที่
สถานปฏิบัติธรรมธรรมสถานที่เนี่ยนะครับ

ค่ะและในส่วนของธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่ราชบุรีเอง
ก็เป็นประเด็นขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คุณศรีสุวรรณจัญญาถ้าคุณผู้ชมจำได้ไปแล้วนะคะ
ไปยื่นเรื่องขอให้อธิบดีกรมธนารักษ์ค่ะ
ตรวจสอบการครอบครองที่ดินกว่าเจ็ดสิบไร่ของสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะซึ่ง
ก็เป็นที่ที่โยคีปอลโยคีโรเบิร์ตปฏิบัติธรรม

พระอาจารย์โยปุณณปุญญวังโส
ซึ่งเป็นพระที่ดูแลสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้บอกว่าก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
หรือสิบสามปีมาแล้วค่ะที่นี่มีพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดสิบไร่
อยู่ในพื้นที่ราชพัสดุทางสำนักเนี่ยได้ทำเรื่องขออนุญาตใช้พื้นที่ในการก่อตั้งมูลนิธิ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขอไปกับทางธนา ทางธนารักษ์พื้นที่จังหวัดราชบุรี
แล้วก็มีการมาตรวจสอบเป็นระยะแต่ก็ยอมรับว่ายังไม่ได้รับอนุญาตมา
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอนุญาตค่ะ ล่าสุดนายนิพนธ์อนุราชธนารักษ์พื้นที่ราชบุรีบอกว่า
สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เคยยื่นเรื่องเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ซึ่งตอนแรกที่ยื่นเรื่องยื่นมาในนามวัด ถ้าจัดตั้งเป็นวัดต้องผ่านทางสำนักพระพุทธศาสนา
แต่ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มาขอเปลี่ยนเป็นมูลนิธิชยันโตโพธิธรรมรังสี
แต่ก็ยังไม่ได้มีการนำเอกสารหลักฐานมาให้ทางธนารักษ์
ก็เลยยังไม่ได้นำส่งเอกสารให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบร่วมกันได้พิจารณา
หรือเรียกว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการขออนุญาตนั่นเองค่ะ